คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะ
หลายเทศกาลที่จะต้องมีการจุดโคมลอยค่ะ
เหตุการณ์นี้คือเขาพยายามจุดโคมลอย
แล้วไม่ลอยเอาน้ำมันฉีดใส่ไฟ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

แล้วก็ตกลงมา
ก็เลยฉีดน้ำมันใส่ไฟ

กะว่าจะเพิ่มพวกปริมาณพวกแก๊ส